ต้องบอกว่าเป็นงานปาร์ตี้สละโสดที่หลายคนพูดถึงเยอะมากที่สุด
ต้องบอกว่าเขาจัดวันเดียวกันเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
คนต้นคิดก็คือเพื่อนซีของเขาหัวเรือใหญ่ในการจัดงานปาร์ตี้ก็คือ
ณเดชน์และน้องยายานั่นเอง
โดยเมื่อวานนี้นะคะทั้งคู่ออกงานอีเวนต์วันเดียวกันเลยค่ะที่เดียวกันด้วย
น่าเสียดายน่าจะออกแบบว่าพร้อมกันไปเลยนะคะ
พี่แบร์เนี่ยเขาออกอีเวนต์ช่วงเช้านะคะส่วนคิวบ่ายเป็นคิวของน้องยายาค่ะ
บอกว่าก็คุยกับน้องยายาตลอดนะคะคุยกับแฟนตัวเองตลอดว่า
เราจะจัดปาร์ตี้ยังไงให้เพื่อนมันมีความสุขที่สุดนะคะ
แล้วก็ถามว่าเอาอย่างนี้จัดเต็มไปแบบนี้แล้วรอบตัวเองเนี่ยจะโดนเอาคืนหรือเปล่า

ยังไงก็ถือว่าเป็นความสุขของเพื่อนและของเราด้วย
พอพูดถึงเราเอ๊ะสรุปคิวแต่งของณเดชนยายาตอนไหนอะ
บอกว่าเลิกงามยามดีเนี่ยปีหน้าได้เลิกแล้วใช่ไหมค่ะ
ซึ่งหนุ่มณเดชน์ตอนเช้าให้สัมภาษณ์ใช่ไหมก็รูดซิปปากเงียบเลย
แต่ว่าช่วงเย็นนะคะยังไงเกิดขึ้น
คือนักข่าวก็บอกว่าอาณเดชน์ไม่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนบ่าย
ยาย่าออกงานที่เดียวกันด้วยเดี๋ยวไปถาม
ปรากฏว่ามีคนหลุดปากออกมาด้วย จะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
เอาเลิกยังยังยังไม่บอกยังไม่บอกขออุบไว้เป็นความลับก่อน

มาณนั้นแหละ ถ้ามีอะไรคืบหน้า
เดี๋ยวจะมาบอก กลัวไหมว่าพอถึงงานจริงๆแล้วมันต้องมีแบบว่าทะเลาะกันบ้างเพราะอย่างหมาก
ก็มีการแบบว่า เห็นความเห็นไม่ตรงกัน
ไม่นะครับเพราะว่าย่าก็บอกเสมอว่าแบบ
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราต้องคุยกันเป็นคนสองคน

เอาความชอบหรือความต้องการของคนใดคนหนึ่งเป็นหลัก
อะไรเงี้ย เราก็ไม่ค่อยทะเลาะกันอยู่แล้ว No ปกติพี่แบร์เป็นคนฟันธง เพราะยาย่าเป็นคนตัดสินใจ เอาละค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ ใครโป๊ะคะข่าวเนี้ยค่ะคุณผู้ชมเอา
เป็นว่าสรุปเลยละกันนะคะที่ประเทศไทยเนี่ยยังหาสถานที่ไม่ได้ต้อง

ใช่นะคะตอนนี้ยายาก็ลุยเองทั้งหมด

เธอบอกว่าก็มีการดิวไว้ระดับหนึ่งแล้วค่ะ
โดยมีพี่สาวที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ซัพพอร์ตแบบเต็มกำลังเลยค่ะ

ย่าเป็นคน อีเมลอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นคนทำค่ะ

ซึ่งอันนั้นก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย
ก็เลยยังบอกอะไรไม่ได้ ในระดับหนึ่ง
แต่ว่าแบบ ไม่มีอะไรแบบไม่มีใครคุยกับเราเลย

ช่วยค่ะ ช่วยสุดฤทธิ์แต่ก็ยังไม่มีใครคุยกับเราค่ะ

ไม่ใช่นะคะเป็นบ้านที่แบบว่า

ตอนนี้ก็คือแบบว่าเพิ่งลงเสาเอกไปค่ะ

ทุ่มทุนสร้างไม่อั้นเลยจ้า